พี่เวียเห็นบอกว่ามาพักหลังเนี่ยออกอาการเขินมากขึ้นนะ
ขนาดว่าสเตตัสกับสาวเบลล่าเนี่ย
พอเบลล่าอัพภาพอะไรปุ๊บหลายคนบอกเอ๊ะจะสื่อไปถึงเวียหรือเปล่า
เวียเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ

สำหรับคู่ของสองนักแสดงเวียแล้วก็เบลล่าค่ะ
ล่าสุดนี่แหละฝ่ายหญิงลงภาพแล้วก็แคปชั่นสุดน่ารักเลยทีเดียวค่ะ
ทำเอาหลายต่อหลายคนค่ะเข้ามาคอมเมนต์นะคะ
แล้วก็บอกว่าเบลล่าหมายถึงพี่เวียหรือเปล่า
เผยว่าภาพนั้นก็คงไม่ได้หมายถึงตัวเองนะคะ
ส่วนเรื่องที่ควงกันบ่อยขึ้นเจ้าตัวบอกเลยว่า
จริงเนี่ยมันไม่ได้ถี่ยิบอย่างที่หลายคนคิดนะครับ

แต่พอถามถึงสถานะเท่านั้นเลยค่ะ
พี่เวียก็ออกอาการเขินอย่างแรงจ้า

น้องบอกไหมคะว่าน้องแบบพูดถึงใครอะไรอย่างนี้

คือตอนแรกถ่ายไปก็ไม่รู้ว่ายังไม่ได้อ่านด้วยซ้ำว่า

ก็ถามว่าแบบถ้าแบบมันมีอะไรที่มันแบบโลดผลมาก
หรือว่าต้องเล่นที่แบบระเบิดหรืออะไรอย่างนี้
ก็ให้แบบถ้าไม่ไหวก็

มือนเดิมอะครับ ก็ก็คุยกัน เหมือนเดิมคืออะไรคะ หวั่นใจได้ไหมคะไม่เป็นแฟนเป็นหวั่นใจอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมีเรียกคำแทนกันมาว่าเรียกว่าอะไรยังไงคู่เรา ครับ